โอ้ ไม่เลยนะ ชิวๆครับ

โอ้ยโอ้โห

มีไว้สำหรับคนที่สมหวังนะครับผม

ไปกินขนมแล้วเจอคุณแม่แล้วผูกสัมพันธ์กัน

ตลอดไปครับผม

ครับ เข้าใจไหมฮะถ้าบอกว่ามันมีเจ้าชู้บ้างมันเป็น
ต้องมีบ้างแต่ถ้ามีแฟนแล้วมันไม่มีครับ

ถ้าแฟนคนแรก ของคุณเนี่ยนะครับ คุณอยากจะพาแฟนไปทำอะไร ไปคอนเสิร์ตเลยครับ ผมก็ดิวมาหลาย
ติ๊บครับคุณวิวในใจกระติ๊บว่ายังไงตอนนี้ คิดว่าตะกร้อเหมาะกับวิว
เพราะว่าเป็นคนเดียวที่พูดเลยบอกว่าจะพาไปเจอแม่

ผู้ชายที่มาแรงนะฮะสี่คนนี้เนี่ย ครับ
ผมให้คุณมิวสิกเลยมาแรงมาก

มาแรงจริง

ถ้าวิวจิ้มคนไหนไปอีกสองคนเตรียมตัวเลย

ขาประจำร้านสเต็กตรงข้ามมอธุรกิจบัณฑิต แล้ว เอาแจ็ค เฮ้ย เอาแล้วเอา แล้ว อ้าวบ้านมึงอยู่แจ้งวัฒนะไปทำไมธุรกิจบัณฑิต
อะงั้นงั้น music ดีครับผมชอบน้องครับ เฮ้ย

ดีนะหุ่นเหินอะไรเงี้ยดูแลตัวเองดีนะ
ล้วงกระเป๋าไม่หยุดเลยไม่รู้ล้วงเอาอะไร

โอเค โอเค โอเค ไม่ เฮ้ โอ้โหแจ็คนี่ดูตัวนี่นี่ยืน

ไอ้นี่ไปใส่ถุงเท้าทีแล้วมันจับผิดอยู่แล้วเนี่ย

แต่ว่ามาคนละสี จริง พี่
จริงๆจริงๆพี่แจ็คน่าเชียร์ผมด้วยนะครับ ถึงเขาว่าจัดอีเวนต์ให้นี่ ทำไมอะ

ที่ฟาร์มวิวฟาร์มตัวละห้าแสนด้วยอะ
แฮกเลยเอาแฮกเลยดู
แฮกเดี๋ยวนี้บังคับนี่รายการ

เอาห้าห้าตัวเลย ห้าตัวโอเคที่เหลือตกรอบไป ใจเย็นใจเย็น

ปะโถเอ้ย ดูสิ แหมดีใจ
ตอนนี้ถึงช่วงสำคัญแล้วนะครับ ครับผม

ข่าวดีคือคุณจะได้รู้ว่าดวงชะตาของเขาเป็นอย่างไรนะฮะ
ข่าวร้ายคือคุณจะต้องเลือกหนึ่งคน ทำให้เขาอกหักเขาจะตกไปก่อนเลย
ข่าวดีคือคุณจะได้รู้ว่าดวงชะตาของเขาเป็นอย่างไรนะฮะ
ข่าวร้ายคือคุณจะต้องเลือกหนึ่งคนทำให้เขาอกหักเขาจะตกไปก่อนเลย